กติภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ ชาวปทุมสุดทนค่ะ
ร้องเรียนโรงงานกระดาษในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี มีการปล่อยน้ำเสียลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
ทำให้ชาวบ้านได้รับผลกระทบน้ำเน่าเสียส่งกลิ่นเหม็นค่ะวอนหน่วยงานเข้าตรวจสอบ
วันนี้นายธรรมนูลแจ่มใสนะคะนายอำเภอเมืองปทุมธานี
พร้อมกับเจ้าหน้าที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้มีการเดินทางมาตรวจสอบโรงงานกระดาษแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่ที่สี่ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะคะ
เพื่อเป็นการตรวจสอบข้อเท็จจริง ทีนี้นอกจากนี้ค่ะทางด้านของนายอำเภอเอง
ท่านได้มีการประสานเทศบาลเข้ามาดูรายละเอียดว่า
เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดมลพิษทางกลิ่น
หรือว่าเกิดมลพิษทางน้ำไปรบกวนชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้โรงงานนะคะ

ผู้จัดการฝ่ายสิ่งแวดล้อมของโรงงานกระดาษ

ว่าโรงงานมีระบบบำบัดน้ำ
แล้วก็มีการแยกตะกอนของแบคทีเรียออกจากน้ำก่อน
แล้วจึงมีการปล่อยน้ำลงไปสู่ในเจ้าพญานะคะสู่แม่น้ำเจ้าพญา
เพื่อเป็นการป้องกันแบคทีเรียที่จะหลุดรอดออกไป
ส่วนเรื่องที่มีชาวบ้านร้องเรียนเข้ามาว่าน้ำเน่าเสียส่งกลิ่นเหม็นนั้น
โรงงานยืนยันนะคะว่าจากที่การดูมีการเอกสาร
ในเรื่องของดูเอกสารค่าวิเคราะห์ต่างๆเกี่ยวกับน้ำเนี่ย
ปรากฏว่าไม่พบนะคะว่าน้ำมีสารพิษปนเปื้อนแต่อย่างใด
อย่างไรก็ตามนะคะทางด้านของนายอำเภอเมืองปทุมธานีค่ะ
ได้มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ของอุตสาหกรรม
และก็เจ้าหน้าที่ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

ในการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
ว่าคุณภาพน้ำที่มีการบำบัดจากโรงงาน
แล้วก็ปล่อยลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยานั้น

แล้วก็เป็นมลพิษหรือว่าเกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหรือไม่ค่ะ